สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะฝนตกช่วงต้นฤดูแบบนี้เป็นโอกาสเพาะปลูกของชาวนานะคะ
แต่อาจจะส่งผลกระทบต่อชาวสวนผลไม้ค่ะ จากการตรวจสอบค่ะ เราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
มีฝนมากกว่าแดดค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องระวังโรคใบจุดในพืชตระกูลกะหล่ำและผักกาดค่ะ
รวมไปถึงตรวจสอบความแข็งแรงของโรงเรือนเลี้ยงสัตว์นะคะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนมากกว่าสัปดาห์ก่อนค่ะมีลมกระโชกแรงร่วมด้วยนะคะ
เกษตรกรป้องกันน้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อสัตว์น้ำทำให้ขาดออกซิเจนค่ะ
และระวังโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เรือเล็กงดเดินเรือนะคะ
ในขณะที่ภาคใต้มีฝนตลอดช่วงค่ะตกหนักสลับเบาค่ะ
เร่งทำทางระบายน้ำระวังน้ำท่วมฉับพลันดินโครนถล่มนะคะ
เกษตรกรระวังโรคใบไหม้ในปั๊มน้ำมัน จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ เรือเล็กงดออกทะเลในช่วงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเรามีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับฝนตกต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่นี่เลยรัฐเท็กซัสค่ะ
ไปดูค่ะคุณผู้ชมนี่น้ำท่วมฉับพลันแบบนี้นะคะกระทบการสัญจรของประชาชนค่ะ
ที่ฝนที่ตกลงมาตอนนี้นะคะ ตกลงมาก่อนที่รัฐเท็กซัสเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ